สุดสัปดาห์แล้วเพราะฉะนั้นเชิญชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าในช่วงวันหยุด
สุดสัปดาห์แบบนี้เนี่ยไปที่ไหน ทำอะไรดีไปที่ไหนกันดีคือบางคนเนี่ยก็ทำงานห้าวันก็หยุดสองวัน บางคนก็ทำงานหกวันหยุดหนึ่งวัน แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ว่าบางคนทำงานกี่วันหยุดกี่วันก็จะมีเวลาพักผ่อนส่วนตัวถูกไหม อย่างถ้าเกิดว่าดิฉันมีเวลาพักผ่อนเนี่ย ดิฉันก็จะออกกำลังกายบ้างหรือนอนบ้างอะไรแบบนี้อืม อืมอืมครับ อืม อ๋อ นอนบ้างก็ดีเหมือน

เดี๋ยวจะไปดูลีลาแดนส์หลุดโลกแบบน้องใบตองคนนี้ว่า

ที่รักการโยกขยับสะบัดสดิ้ง

รักการแดนซะจนไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น

เริ่มกันที่น้องเล็กพริกขี้หนูคนนี้
ที่ดูยังไงยังไงก็ขี้อายแม่
จะบังคับเต้นกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แต่พอดนตรีมาเท่านั้นแหละ
ภาพก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ

เต้นพริ้วไม่แคร์ใครขนาดนี้เนี่ย

อ้าวสะบัดต่อไปไม่ต้องอายแล้วจ้า
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ย
ทางเราก็ยินดีด้วยนะครับ
เหมือนคุณจะได้ลูกสาวสายแดนส์นะครับ

เป็นพนักงานขายของร้านสะดวกซื้อ

จนมีพฤติกรรมแบบนี้นี่แหละครับ
แม่ แอบมาเต้นโยกย้ายสะบัดเต็มเหนียวแบบนี้เนี่ย
เรียกว่าเต้นไม่แคร์กล้องวงจรปิดหลังร้านเลยนะครับ

ไปต่อกันอีกที่กับงานลงแขกดำนา
งานนี้เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดานะ
เพราะแต่งตัวกันจัดจ้านมาเต็ม
มาแบบนี่มาดำนาเหรอเนี่ย
แค่ชุดยังแปลกไม่พอ

คอยยกย้ายเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังดำนาด้วยนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
อยากจะวางรวงข้าวแล้วมาโยกกับแก๊งพี่เขาซะจริง
โยกแรงเต็มคณาสะเทือนพระสุธาขนาดนี้เนี่ย

แลมแลมแลมเลย

โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก

คุณไม่ต้องโยกแล้วมันหลุดแล้ว เออ

หัวเข่าคุณจะหลุดออกมาแล้ว

ตลอดข่าวขำก็จะรวบรวมสีสันสนุกแบบนี้มาให้คุณผู้ชมติดตามกันนะคะ

ตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันนี้คุณผู้ชมจะได้เจอกับอะไรบ้าง

เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
บินทบาทรูปแบบใหม่ในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แบบนี้
โอ้โหคลิปนี้เนี่ยโด่งดังในโลกโซเชียลมากเลย
ดังขนาดไหนเป็นการบินทบาทรูปแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน

ผมจะพาไปทานอาหารในตำนานเลยกับเกาเหลาเลือดหมู
แบบนี้ เห็นแล้วหิวจริง

และเดี๋ยวไปต่อกันนะคะกับสีสันการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
ที่จะสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ

อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าโชว์พิเศษวันนี้
โอ้โหคนเดียวโซโลเดี่ยวจริง
จัดหมดทุกเครื่องดนตรีเล่นได้ยังไง